เพื่อรู้ถึงเรื่องของแนวคิดแง่คิดและความคิดในการบริหารงาน

ณปัจจุบันนี้กลายมาเป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่
แล้วก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านธุรกรรมนาคมในการคุมเรื่องของเครือข่ายการสื่อสาร
ของประเทศอย่างกศธโทรคมนาคม
มีวงเงินของมูลค่าของการทำธุรกิจกว่า สองแสนล้านบาท
เขาบอกว่าแต่ก่อนนั้นเขาเป็นครูคุณผู้ชม
เป็นครูเรื่องของการสอนด้านวิศวกรรม
ศึกษามาสอนมา ยี่สิบห้า ปีกับโรงเรียนในร้อยจปรแต่วันนี้เปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้สั่งผู้สอนศิษย์จากการเป็นครู มาเป็นผู้บริหารที่รับฟังความคิดเห็นของคนใต้องค์กรของผู้ใต้บังคับบัญชา
และบอกว่าหัวใจของการทำงานคือการพัฒนาครับ
ไปรู้จักกับพันเอกสรรพชัยหุวนัน
ในถอดสูตรกับคุณกมลวันการีพัฒน์
ตึกใหญ่ริมน้ำเจ้าพญามูลค่านับพันล้านบาท
ให้บริการเครือข่ายสื่อสารระดับชาติ

พันเอกสรรพชัยหุวนัน
หนุ่มใหญ่อารมณ์ดีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส

หลังชิมลางในฐานะกรรมการบอร์ดมานานถึงสามปีเต็ม
จริงๆอาจจะผมอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะครับที่
แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ผมได้มีโอกาสทำงานในด้านของโทรคมนาคมนะครับ

ทางด้านของกสทชด้านความมั่นคงนะครับ
แล้วก็ได้รับเลือกให้มาเป็นกรรมการที่กศธ.
จนกระทั่ง มีการเปลี่ยนแปลง
ก็ได้รับเลือกจากคณะกรรมการว่า เนื่องจากว่า

น่าจะมีความเข้าใจในธุรกิจโทรคมนาคม

สรรพชัยยอมรับว่ารู้สึกกดดัน
แม้จะมีพื้นความรู้ทางด้านวิศวกรรมมาก่อน
เพราะตลอด ยี่สิบห้า ปีเต็มของเขา

ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
กำหนดทิศทางโครงข่ายสื่อสารระดับชาติ
และดูแลบุคลากรกว่า หกพัน ชีวิต

การมองไปข้างหน้าทำเต็มที่และเต็มความสามารถ
บทบาทของครูสอนลูกศิษย์ค่ะ

เพราะว่าบทบาทในฐานะของที่เป็นอาจารย์เนี่ย
กับทางนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ย
เราสามารถที่จะสั่งสอน
เพื่อนร่วมงานนะครับบางส่วนก็มีคุณวุฒิพอๆกัน
คือผมคาดหวังว่าท่านที่ทำงานอยู่แล้ว
จะต้องเป็นผู้นำผม
เพราะว่าเขามีประสบการณ์เยอะเป็นผู้นำผม
หรือถ้าเกิดไม่นำผม ก็บอกว่าเป็นผู้แนะนำผม
นะครับแต่ถ้าเกิดท่านไม่สามารถจะเป็นผู้นำผมได้
หรือไม่สามารถที่จะแนะนำผมได้
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเชื่อผมที่ผมจะนำไป
สรรพชัยยึดหลักเรียนรู้และตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
วิธีการคือต้องถามผู้เชี่ยวชาญมาประกอบการตัดสินใจ

เองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ทำธุรกิจนะครับ
แล้วก็อยู่บน อยู่บนขาของตัวเองได้อย่างยั่งยืนในอนาคต
โดยที่ ไม่ต้องให้ทาง หน่วยงานภาครัฐมากังวล

นะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้
ย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิต
ของนายทหารที่ทำหน้าที่ครูมาถึง ยี่สิบห้า ปีเต็ม
ถือเป็นครั้งแรกที่อาจารย์สรรพชัย
กลับไปเยือนโรงเรียนที่เขาผูกพัน
สถานที่ที่บ่มเพาะเขาในวิชาชีพครู
วิชาที่สอนก็จะเป็นเกี่ยวกับวิชาไฟฟ้า
ตั้งแต่วิชาพื้นฐานก็พวกคณิตศาสตร์

เรื่องของตัวสัญญาณการสื่อสาร
สมัยเป็นครูสรรพชัยบอกว่าเขาเป็นครูใจดีค่ะ
คิดเสมอว่าตอนเป็นเด็กอยากให้ครูสอนเราแบบไหน
เขาก็พยายามสอนนักเรียนแบบนั้น
แต่ความเป็นทหารก็ต้องเข้มงวดกับกฎระเบียบด้วย
เพราะฉะนั้นเวลาผม สอนนักเรียนเนี่ย
ผมถึงจะบอกว่าจริงแล้วความรู้เป็นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด

สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจริยธรรม
นะครับในการ ทำงานในการดำเนินชีวิต
เมื่อว่างจากการสอนหนังสือ
สรรพชัยมักจะเติมอาหารสมอง
ด้วยการอ่านหนังสือเฉลี่ยสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม
ที่มุมโต๊ะม้าหินอ่อนมุมนี้ค่ะ
หนังสือเล่มโปรดจะเกี่ยวกับธรรมชาติ

การปลูกต้นไม้พรวนดินและรดน้ำ
จึงเป็นกิจกรรมที่ชื่นชอบ

ก็จะรู้สึกว่ามัน ใจเย็นสงบ
เราปลูกต้นไม้เวลาถ้าเกิดออกดอก
หรือว่ามีผลออกมาเนี่ยก็จะรู้สึกเป็นความภูมิใจ

ก็คือไม่ต้องรีบให้ใจเย็นแต่ว่าก็ให้ทันเวลา
ทุกครั้งที่เครียดจากงานสรรพชัยเลือกผ่อนคลาย
ด้วยการวิ่งออกกำลังกายครั้งละสองชั่วโมงค่ะ
ทั้งหมดนี้คือชีวิตเรียบง่ายของครูสรรพชัยหุวนันท์
ซี อี โอ รัฐวิสาหกิจ เจ้าของเครือข่ายสื่อสารแห่งชาติ
เส้นทางนี้ยังมีภารกิจที่ท้าทาย
รอเขาอยู่ข้างหน้ากมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐ
ขอบคุณคุณกมลวันที่พาเราไปรู้จักกับพันเอกสรรพชัยหุวนันนะครับ
ซี โอ ของกศธธุรคมนาคม
คุณผู้ชมลองนำแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กับตัวเอง
แล้วจะเกิดประโยชน์กับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้นะครับ